เมื่อวานนี้ค่ะภรรยาคู่ชีวิตของอาเอกสรพงศ์นะคะได้นำอัฐิของอาเอกค่ะ
ลอยอังคารที่วัดระคังกรุงเทพค่ะ
ภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะก็เป็นคุณอาดวงเดือนจิตไทยสงฆ์ค่ะ
ภรรยาคู่ชีวิตของอาเอกสรพงศ์ได้โพสต์เอาไว้ผ่านในเฟซบุ๊คส่วนตัว
เป็นภาพการทำพิธีลอยอังคารสามีผู้ล่วงลับค่ะ
คุณอาดวงเดือนได้เขียนบรรยายความรู้สึกเอาไว้นะคะบอกว่า
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองหนูขอทำให้ครบขอทำให้ดีที่สุด
ส่งพี่เอกให้ดีที่สุดเท่าที่คู่ชีวิตคนนี้ของพี่เอกจะทำได้ค่ะ
โดยคุณอาดวงเดือนเล่าให้ฟังนะคะว่าการตัดสินใจเลือกมาลอยอังคาร

เป็นเพราะว่าได้มีการปรึกษาพระอาจารย์ที่ได้เคารพนับถือค่ะ
ท่านเองก็เมตตาแนะนำให้มาลอยที่นี่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
ซึ่งก็เป็นแม่น้ำสำคัญของประเทศ
ส่งอาเอกสรพงศ์สู่อ้อมกอดของหลวงปู่นะคะ
ตามที่อาเอกนั้นเคารพและนับถือศรัทธาค่ะ
แล้วก็ยังเป็นวัดที่หลวงพ่อบอกว่าดีด้วย
แล้วก็เป็นวันที่หลวงพ่อบอกว่าเป็นวันดีนะคะ

ซึ่งที่วัดละครังเองค่ะก็มีองค์หลวงปู่โตองค์ใหญ่
เหมือนที่มูลนิธิหลวงพ่อโตที่อาเอกนั้นได้เริ่มสร้างเอาไว้ที่จังหวัดนครราชศรีมา
เป็นองค์พระที่อาเอกเคารพรักศรัทธาเป็นอย่างมากค่ะ
นะคะก็เป็นอีกภาพหนึ่งนะคะ